คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ที่เราก็เคยนำเสนอกันไปแล้วนะคะ
เมื่อมีบุคคลคนหนึ่งอยากจะเป็นศิลปิน
ก็เลยไปรังสรรค์ผลงานศิลปะอยู่ข้างตู้โบกี้
คุณทำท่าเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งนะเมื่อกี้นะ

คุณการจะเป็นศิลปินเนี่ยมันต้องถูกที่ถูกเวลานะคะ
คือมีคนนึงเนี่ยเขาเอาสีไปพ่นข้างตู้โบกี้
รถไฟชุมทางบัวใหญ่ที่นครราชศรีมาแบบนี้
คือมันก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ากราฟฟิตี้ คือเอาจริงนะ มันก็มันก็สวยดีอะ
แต่มันอยู่ผิดที่ อย่างที่คุณอรัชพรบอกอะ
ผิดที่ผิดเวลาแปลว่าไม่รู้จักกาละและไม่รู้จักเทศะ
และมันก็ผิดกฎหมายค่ะเพราะคุณรู้ไหมเขาต้องเสียเงินไปทำไม

นี่คือโฉมหน้าของศิลปินที่เรายังไม่อาจเปิดเผยได้
แต่ที่ฉันบอกได้ว่าเขาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ชื่อนายชนะทิพย์สหัตถีค่ะ
เป็นชาวบ้านตำบลเมืองคงจังหวัดนครราชศรีมานั่นแหละ
สารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาว่าผมเอง
ผมเองแหละครับที่เป็นคนไปรังสรรค์ผลงานอยู่ข้างตู้โบกี้นั้น
ถามว่าทำไมไปทำตรงนั้นล่ะ
ผมคึกขนองครับและผมก่อเหตุแค่คนเดียวครับ
ก็โดนแจ้งข้อหาไปนะคะบุกรุกในเวลากลางคืน
และกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
คือยังโดนแจ้งข้อหาร่วมกันอยู่นะคะร่วมกันทำให้เสียทรัพย
ซึ่งเป็นยวดยานที่ใช้ในการขนส่งสาธารณะ
ก็โดนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่ไปแล้วค่ะ

อันนี้ฝีมือเขาหมดเลยนะ
คืออย่างที่บอกว่ามันมีพื้นที่บางพื้นที่
เขาจัดเอาไว้ให้บอกว่าเอ้าอยากจะแสดงความคิดสร้างสรรค์
อยากจะพ่นไอเดียศิลปะอะไรไปทำได้
ในพื้นที่ที่เขาจัดให้ก็ทำได้
เพราะว่าคุณรู้ไหมว่ารถไฟดีเซลรางสี่สามศูนย์
ที่จอดค้างคืนแล้วโดนพ่นสีนั้นน่ะ
ความเสียหายในการซ่อมทำสีเนี่ยสี่แสนต่อตู้นะคะ

หรือเราจะเปลี่ยนรถไฟให้มันเป็นกราฟิตี้แบบนี้ดี

มันดูใหม่ดูเท่ดูแปลกใหม่ขึ้นมาดี

เดี๋ยวลองเสนอผู้ว่ารถไฟคนปัจจุบันหน่อย

นี้ไปทำ คุณเนี่ยเคยวิ่งข่าวกระทรวงคมนาคม

เอาได้ได้ได้